พลเอกประยุทธ์ก็ได้กล่าวขอบคุณทุกคนนะครับ
ที่ได้ช่วยเหลือกันจนสามารถปฏิบัติภารกิจสำเร็จนะครับ
แล้วก็บอกว่าตอนที่ได้ไปเจอเด็กเนี่ยนะฮะ

น้องสัญญาว่าจะเป็นคนดี

รวมทั้งยังได้ชี้แจงเรื่องการแชร์ข่าวในโซเชียลนะครับ
ว่ามีการใช้ยาสลบตอนที่นำเด็กออกมาจากถ้ำ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายมนตรี

เป็นความร่วมมือจากทุกคนทุกฝ่าย

โดยยืนยันว่าการนำตัวเด็กออกมานั้น
เด็กมีสติสัมปชัญญะครบถ้วน

ตามที่มีการแชร์ในสังคมออนไลน์
เพราะทุกคนจะต้องเข้าใจว่า

ที่จะทำให้เด็กมีอาการวิตกกังวลหวาดกลัว
โดยหลังจากที่ได้ไปเข้าเยี่ยมน้องทั้งแปดคน
ซึ่งสี่คนแรกสามารถเข้าพบได้
ขณะที่สี่คนยังอยู่ในขั้นตอนการดูแลของแพทย์

และจะเป็นนักฟุตบอลทีมชาติให้ได้
ขณะที่ผู้ปกครองต่างดีใจ
ดังนั้นในวันนี้ก็ต้องให้กำลังใจทุกคน
อย่าไปจับผิดว่าใครดี
ใครไม่ดีใครเก่งใครไม่เก่ง

สถานการณ์ต่างในอนาคตจะดีกว่า
มันไม่ตื่นเต้นไม่ดิ้นไม่ออกมาออก ใครจะวางยาสลบวะ วางสลบแล้วมันจะออกมาได้ไงวางยาสลบอะ เขาเรียกว่ายาคลายประสาทอะไรสักอย่างอะ เออให้เด็กเขาไม่ไม่ตื่นเต้น ไม่เครียดเรากินมาเยอะ
แล้วยิงปืนแล้วก็ให้ให้กินยาแล้ว
จะยิงปืนแม่น เพราะมันไม่ตื่นเต้นไง มันมันมีฤทธิ์นานไหมคะ ลองกินไหมล่ะ
เรากินทุกวันไม่เห็นตายเนี่ย
ยกก็หมายถึงยาคลายเครียด

วันพรุ่งนี้นะครับทาง

ได้รับการประสานจากอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ว่า

เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที

จะมีแถลงการขอบคุณทุกฝ่าย
ในการช่วยเหลือทีมหมูป่า

รอฟังการแถลงการจากนายก
ในนามของคอสชอีกครั้งพรุ่งนี้นะครับ

กระทรวงการต่างประเทศทำหนังสือขอบคุณ

ให้กับแต่ละบุคคลที่มาช่วยเหลือ

มอบหมายกระทรวงการต่างประเทศ
อำนวยความสะดวกในการเดินทาง

ก็ไม่ได้มีเรื่องค่าตอบแทนอะไรทั้งสิ้น

ก่อตั้งแล้วก็ผู้บริหาร
ของสเปสเอ็กซ์และเทสล่า

ถือว่ามีประโยชน์ที่จะช่วยเหลือคนที่ติดในถ้ำ

แม้ว่าในครั้งนี้จะไม่ได้ใช้ในภารกิจ
รวมทั้งยังฝากให้ช่วยกันคิดค้น
เครื่องมือช่วยเหลือผู้ประสบภัยและการกู้ภัย
ซึ่งอาจเป็นเครื่องมือที่นำไปช่วยเหลือ